ท่านเคยถูกรางวัลแบบว่า
ถูกซ้ำถูกซ้อนไหม
ในลอตเตอรี่ฉบับเดียวเนี่ย

คืออย่างนี้พี่ผู้ชายคนนี้พี่ต้น
คุณพลวัฒน์ชุ่มเปรย์

คือเขาดวงเห็งหนึ่งกรกฎาที่ผ่านมา

เขาถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว
เจ็ดเก้าสี่ เห็นไหมแล้วถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว

ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแบ่งเป็นเลขหน้าหนึ่งรางวัล
เลขท้ายหนึ่งรางวัล
รางวัลละสี่พันรับไปแปดพันแล้วอะ
ค่ะดวงดีแบบซ้ำซ้อนมาก นี่ฮะ

เมื่อช่วงเที่ยงของหนึ่งกรกฎาคมแล้วจะออกแล้วนะฮะ
ซื้อจากแม่ค้าเร่ตรงสี่แยกแขวงการทางชายนาฏนะฮะ
ไป ตอนที่เขาติดไฟแดงอยู่
เขาบอกว่าช่วงนั้นมันมีเวลาไม่กี่วินาทีหรอกพี่
ในการที่จะเลือกก็สุ่มมา

ว่าเขาจะได้ถึงสองรางวัลในลอตเตอรี่ฉบับเดียว

มันเป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตเขาฮะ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

ใจคอโชคชะตาจะไม่ให้มีดวงด้านนี้เลย